อุบะดอกไม้ทัด

อุบะดอกไม้ทัศน์
เป็นงานประดิษฐ์อีกรูปแบบที่ถือว่าเป็นงานครัวตอง
เพราะเป็นการประดิษฐ์เครื่องใช้จากวัสดุทองเหลือง

โดยอุบะดอกไม้ทัศน์เป็นงานครัวตองประเภทงานหัตถสิน
ที่ช่างจะสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นของรูปแบบการทำ
ซึ่งอุบะดอกไม้ทัศน์นี้มักจะนำไปใช้
เพื่อการตกแต่งสำหรับหัวโขนหรือเสียนครู
ช่างที่ทำต้องมีความชำนาญและต้องเข้าใจว่า
จะจัดดอกไม้ในช่ออุบะอย่างไรให้มีมิติไม่แน่นเกินไป
เพราะเมื่อนำไปประดับตกแต่งแล้วจะได้เกิดความโดดเด่นสวยงาม
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน